คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเตือนภัยนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยเล่าไปครั้งนึงว่ามีพนักงานที่เขาขับรถส่งของ
หรือว่ารับจ้างเหมือนแกรปไบท์แกรปคาร์อะไรแบบนี้
ครับมีลูกค้าเรียกใช้บริการอืม
แต่พอไปถึงที่พักเปิดประตูไปนอนแก้ผ้ารอใส่กางเกงในตัวเดียวอะ
มันมีเหตุการณ์เนี้ยคล้ายกันน้องคนนี้นะคะอยู่มหก
แต่ก็น่าจะอายุสิบแปดทำใบขับขี่ได้ก็หารายได้เสริมก็คือขับแกรปไบท์
ครับ มีลูกค้าเรียกใช้บริการใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปผู้หญิงนะคะ
อืม แล้วขอเรียกใช้บริการให้ไปรับแกรปคนนี้ก็จะไปรับ
แต่ลูกค้าบอกว่าถ้ามาช้าจะต้องโดนใช้ปากกับอวัยวะเพศของน้องที่ขับแกรปนะ
เหรอ ห้ามมาช้าห้ามมาเลสถ้ามาช้าต้องโดนแบบนี้นะ นี่ค่ะ
นี่เขาก็เลยมีข้อความให้ดูว่าเนี่ยเขาคุยกันอย่างนี้จริงจริงคือปกติเวลา
ในการสั่งสินค้าแล้วคนที่เขาจะไปซื้อแล้วมาส่งให้เราเนี่ย
ความจริงมีหลายยี่ห้อนะไม่ใช่ หลายยี่ห้อค่ะหลายยี่ห้อค่ะ
เขาจะต้องมีการยืนยันข้อความกันด้วยลูกค้ายืนยันใช่ไหมครับที่สั่ง
อ่าลูกค้าก็ยืนยันครับ ใช่บางที่ก็จะโทรเลยบางที่ก็เป็นส่งข้อความอะไรแบบนี้ไง
ลูกค้าลูกค้าคนนี้โปรไฟล์รูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิง รูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิงค่ะ
ก็คิดว่าเป็นผู้หญิงแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
แล้วพอมีข้อความแบบนี้น้องที่เขาขี่แกรปไบท์เขาก็คิดว่าพูดเล่นไง
เนี่ยขออะไรให้อมอะไรอย่างเงี้นึกออกไหมน้องเขานึกว่าพูดเล่นครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยน้องเขาบอกว่าก็ต้องกดยกเลิกลูกค้าไปนะคะอ่า
เพราะคิดว่าน่าจะเป็นการแกล้งกันอะ น่าจะเป็นการกลั่นแกล้งกัน
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะเราให้คุณวิรายุทธ์ปรานีนักข่าวของเรา
ไปคุยกับน้องที่ขี่แกรปไบท์ที่ได้รับความเสียหายนะคะครับ
น้องเขาบอกว่าช่วงต้นเดือนมีนาคม เขาก็หารายได้เสริมเป็นช่วงปิดเทอม
ก็ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ช่วงเกษตรเป็นช่วงหัวค่ำ มีการแจ้งเตือนจากลูกค้าว่าให้ไปรับหน่อย
ที่วัดเทวสุนทร ปลายทางคือถนนแถวแถวงามวงวาน
เขาก็กดรับรับลูกค้าไม่ได้สนใจลูกค้าชื่ออะไร
พอไปถึงจุดนัดเพื่อจะรับลูกค้าปรากฏว่าลูกค้าไม่ออกมารอ
ก็เลยส่งข้อความไปหาลูกค้าว่ามาถึงแล้ว ลูกค้าบอกว่าอยู่ในห้องน้ำวัด
แล้วก็ส่งข้อความว่ามาช้าห้านาทีเขาก็บอกกลับไปว่าขอโทษที่มาช้าเพราะรถติด
คือเหมือนลูกค้าต่อว่าว่าทำไมมารับเขาช้าตั้งห้านาที ครับ
น้องที่ขี่แกรปไบท์ก็เลยตอบไปว่าก็รถติด ลูกค้ารายนี้ก็เลยบอกว่ามาช้าแบบเนี้ย
ต้องยอมให้เขาใช้ปากกับอวัยวะเพศให้นะขอไลน์ด้วยนี่ขอไลน์ด้วย
แล้วคุยแบบนี้น้องที่ขี่แกรปไบท์บอกว่าแบบนี้ถูกหลอกแน่
กดยกเลิกเลยดีกว่านี่นะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ก็พอไปถึงจุดรับเสร็จผมก็ดูชื่อเอ้าพอเป็นเป็นชื่อนี้ผมก็แบบ
ก็พิมพ์ไปมาถึงแล้วนะครับแต่ก็เอกใจว่าเรียกเล่นหรือเปล่า
ผมก็เลยพิมพ์ไปว่าถ้าเรียกเล่นเล่นรบกวนยกเลิกให้ผมเลยนะ
ผมต้องรับงานอื่นเสร็จแล้วเขาก็พิมพ์ ทำนองนั้นผมก็รออยู่
แต่ตอนนั้นก็อารมณ์ก็ฉุนอยู่แบบว่ามาทำอย่างนี้อะ
ก็เลยอยากลองเจอผมก็ขับวนหาในวัดดูก็ไม่มี
ถ้าอยู่อย่างนั้นก็เสียเวลาเพราะเขาอ่านไม่ตอบผมเลย
ติดต่อไม่ได้ อันนี้เป็นเป็นการหารายได้ในช่วงปิดเทอมของเราป่ะครับ?
ใช่ครับ ระยะเวลากี่เดือน ผมเพิ่งทำเมื่อสิ้นเดือนกุมภาครับ

รายได้ดีไหมครับต่อวันได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็ดีครับผมตั้งเป้าไว้ที่ห้าร้อยครับ
แต่ละวันใช่ไหม ใช่ครับแต่จะมีช่วงนี้ที่แบบ
ลดลงหน่อยเพราะว่ามีโควิดมา อืมน้องเขาอยู่มหกก็จริง
แต่ยืนยันว่าอายุสิบแปดมีใบขับขี่แล้วก็เลยขี่กราฟไบท์แบบรายได้เสริมอะไรแบบเนี้ย
จักรยานยนต์นี่สิบห้า สิบห้าก็ทำใบขับขี่ได้แล้วถ้ารถยนต์นี่ต้องสิบแปด
รายได้เสริม อ่าแต่สุดท้ายปัญหาก็คือมาเจอหลอกแบบนี้ไง อืม
โดนหลอกแบบนี้ไงอืมตรวจสอบไปตรวจสอบมาโปรไฟล์เนี่ยเป็นรูปผู้หญิงครับแต่ก็
ไม่รู้ว่าผู้หญิงจริงหรือเปล่า ไม่เจอ เพราะเขาไม่เจอตัวใช่ไหม
เขาขี่วนหาอยู่ตั้งนานไม่เจอบอกน้องเขาว่าอยู่ในห้องน้ำวัด
ใครจะเข้าไปหาในห้องน้ำวัดนึกออกมาแล้วคุยข้อความขนาดนั้น
น้องเขาบอกไม่เอาอะเสียเวลากดยกเลิกไปเลยดีกว่าก็เลยโพสต์เรื่องนี้
เพื่อเตือนภัยคนอื่นอื่นด้วย ซื้อของมาหรือเปล่า ไม่ได้ซื้อใช่ไหม
ไม่ไม่ให้ไปรับเหมือนเหมือนวินรถจักรยานรับจ้างอะ
อันนี้ไปรับไปส่งอันนี้ไปรับไปส่งแต่อันนี้เป็น
ที่เขาไปซื้ออาหารมาให้ แล้วมีอยู่ที่หนึ่งเป็นอพา
อ่า ค่ะ อืม ซื้อของมาให้เลยนะฮะ คนสั่งเนี่ยชื่อคุณดวง
อ่ามาถึงไม่เจอคุณดวงค่ะแถมคุณดวงยังพิมพ์ข้อความ
ไม่เจอพี่อยู่ไหนขึ้นมาบนห้อง ขึ้นไปส่งบนห้อง
เจ้าของห้องบอกผมไม่ใช่ดวง ผมไม่ได้สั่งด้วย
โดนไปสองรายนี่คือเขาต้องจ่ายเงินไปก่อน
ใช่ไง นะ บางคนเขาก็ให้หักเงินตามแอปพลิเคชัน
ที่เขาจะจะจ่ายเงินไว้ให้ บัตรเครดิตบางคนอะไรแบบนี้
แต่บางคนบอกมาจ่ายเงินสดเอาของมาแล้วเดี๋ยวจ่ายเงินสด
ซึ่งพนักงานที่เขาทำหน้าที่จะเป็นเจ้าไหนก็แล้วแต่
เขาก็ต้องซื้อของด้วยเงินของเขาก่อนแล้วก็มาส่งให้คุณ
พร้อมกับบวกค่าส่ง เนี่ยเขาโดนไปสองราย
โดยคนที่สั่งแล้วไม่ได้สั่งจริงแต่แบบเป็นพวกปั่นป่วน
แต่โชคดีที่คนแถวนี้เขาเห็นแล้วเขาเข้าใจ
ก็เลยแบบเอามาส่งเอาไม่เจอเหรอถูกกันแกล้งเอาไม่เป็นไร
ช่วยช่วยกันซื้อ รวมกันซื้ออ่านี่ฮะ
คนนี้ชื่อดันัยแสงพลับอายุยี่สิบปีบอกว่าของเขาเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดสิบเอ็ดเมษายน
ได้รับออเดอร์ให้ไปซื้อไก่ทอดชื่อดัง คนที่สั่งชื่อดวง คุณดวง
ตอนนี้เขาบอกไม่อยากจะเรียกคุณกันแล้วนะ ก็ไปแกล้งเขาไง
ให้ไปส่งที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในซอยสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์สี่สิบสี่
ราคาของที่ซื้อทั้งหมดยอดรวมสี่ร้อยยี่สิบสี่บาทได้อาหารเสร็จเขาก็ขี่รถไปส่ง
ตามที่อยู่ พอไปถึง ก็ถามทางหอพักว่าเออพี่ครับคุณดวงเขาอยู่ตรงไหน
เพราะว่าไปถึงแล้วไม่เจอคนชื่อดวงนะ คือลูกค้าเนี่ยพอมาหาเนี่ย
ไปเจอคนชื่อดวงเนี่ยมีน้องบอกมีคนชื่อดวงจริง
พอไปถึงถามหาคนชื่อดวงคนแถวนั้นเขาก็บอกว่าคนชื่อดวงอยู่ตรงนั้น
เขาก็ไปหาคนชื่อดวงตอนนั้นกำลังนั่งอยู่ข้างหลังหอพัก
น้องก็ไปถึงก็บอกพี่ครับผมเอาอาหารมาส่งแต่คนชื่อดวงเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้สั่ง
ผมไม่ได้สั่ง เอาทีนี้ใครสั่งน้องเขาก็เลยส่งข้อความไปหาลูกค้าคนนั้น
ลูกค้าบอกว่ายังตอบข้อความอยู่นะบอกว่าให้ขึ้นมาส่งที่ห้องหมายเลข๑๑
เขาก็ขึ้นไปพอขึ้นไปเคาะประตูห้องคนที่เปิดประตูออกมาบอกว่าไม่ได้สั่ง
และไม่ได้ชื่อดวงด้วยอ้าวยุ่งไปอีก น้องแกรปบอกว่าทีนี้เริ่มรู้ตัวแล้วว่าสงสัยโดนหลอกโดนป่วน
ก็เลยส่งข้อความไปบอกลูกค้าว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่พี่ลงมาข้างล่างดีกว่ามารับของ
แต่ลูกค้ารายนี้ก็ไม่ยอมลงมา ก็เลยถามกลับไปว่าเออแล้วตกลงพี่จะเอายังไง
สุดท้ายลูกค้าบอกว่ามาส่งของช้าไม่เอาแล้วนี่ฮะแล้วก็พิมพ์ข้อความด่ามาแบบเสียหายหาย
คือน้องนาไนบอกว่าโอ้โหวันนั้นถือว่าโชคร้ายมากแต่ในความโชคร้ายก็ถือว่ายังมีความโชคดี
เพราะว่าพี่คนดูแลหอพักกับ คนที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ย เขารู้เรื่องเขาก็สงสาร
เขาก็เลยเอาสั่งอะไรมาเอาไก่ทอดชื่อดังใช่ไหมสี่ร้อยยี่สิบสี่บาทเขาก็รวมรวมตังค์กัน
เป็นค่าอาหารแล้วก็ซื้อเอาไว้เอง เขาก็เลยฝากขอบคุณพี่ในวันนั้นด้วย
ผมก็เลยบอกเขาว่าผมเจอคนพี่ที่ชื่อดวงแล้วอย่างเงี้ยครับ เขาไม่ได้สั่งแล้วเขาบอกว่า
เขาก็ยังโต้กลับมาว่าเฮ้ยเขาสั่ง ใช่แล้วเขาเขามาหลอกว่าเขาอะชื่อดวง เขานั่นแหละชื่อดวง
แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนสั่ง ใช่พี่สั่งเอง แล้วเขาก็หลอกบอกว่า ให้เดินไปตามห้อง
ที่เขาระบุเลขครับเดินหาทั่วเลยเขาให้เดินไปเดินมาอยู่สองตึกครับข้ามไปข้ามมา
จะหลากหลายยี่ห้อในช่วงเวลานี้เนี่ยส่งข้อความมาคุยกันหน่อยก็ได้นะ
ใช่เขาเจอปัญหากันหลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่มีเขาพวกเราก็ลำบากนะช่วงนี้ต้องยอมรับนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่หอพักแห่งนี้หน่อยนะครับอยู่ที่ซอยสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์สี่สิบสี่
ก็ได้ช่วยตามหาลูกค้าให้แต่ก็ไม่เจอนะเบื้องต้นคิดว่าเป็นพวกจิตปั่นป่วนอะ
สร้างความวุ่นวายใช้วิธีการแอบอ้างชื่อแต่ก็น่าจะเป็นคนในหอพักแห่งนี้นี่แหละ
เพราะยังไงก็ต้องแบบปักหมุดที่อยู่ว่าอยู่ที่ไหนหลังจากช่วยกันตามหาลูกค้าเป็นชั่วโมง
ด้วยความสงสารวันนั้นพี่ภัยบูลก็เลยคุยกับแฟนแล้วก็เพื่อนบ้านที่เขาอยู่แถวนี้
เขาเดินตามหาลูกค้าเป็นชั่วโมงตอนนั้นก็แบบเห็นแบบ มือไม้สั่นไปหมดนะ
แฟนผมก็เลยชวนพี่เขาพี่หุ้นกันไหมสงสารน้องเขา

แค่สิบบาทเองอะไรอย่างเงี้ยเราเออเขาเหนื่อยนะ นี่ฮะน้ำใจคนไทยนะครับ
ก็เราลงพื้นที่ไปเนี่ยไม่ได้จบแค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าแม่ค้าขายส้มตำหน้าหอพักบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
หลังจากที่หนุ่มขับแกรปที่มาส่งไก่ทอดกลับไปนะ
พอเจอเหตุการณ์ในดวงคนนั้นอีกครึ่งชั่วโมง
มีพนักงานขับแกรปอีกคนนึง มาส่งอาหารเป็นพิซซ่า
อืม โอ้โห พิซซ่าแปดถาดคุณเขมสอน ยอดเนี่ยหนักกว่าเมื่อกี้อีก
เมื่อกี้สี่ร้อยยี่สิบสองบาทสี่ร้อยยี่สิบกว่าบาท
หรือสี่ร้อยกว่าบาทนี่แหละแต่ว่าพิซซ่าแปดถาดเนี่ย
พันเก้าร้อยบาทหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
และหนุ่มแกรปคนนั้นก็บอกว่าเอามาส่งให้กับคุณดวง ค่ะ
เหมือนกันเลยแต่ก็ไม่เจอนะฮะแล้วก็เหมือนกันฮะ
ถูกให้ขึ้นไปหาที่ห้องพอไปถึงห้องเคาะห้อง
เจ้าของห้องเขาบอกไม่ใช่เขาเขาไม่ได้สั่ง
แล้วก็ติดต่อไม่ได้สุดท้ายถูกหลอกเหมือนกัน
แต่ปัญหาก็คือว่าพิซซ่าแปดถาดหนึ่งพันเก้าร้อยบาทเนี่ยโอ้โห
คือชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่ไหวอะ ค่ะ
เขาก็ช่วยกันหารช่วยกันซื้อต่อไม่ไหวเพราะว่ามันเกือบสองพันบาทอะ
พนักงานแกรปคนนี้ก็เลยต้องกลับไปพร้อมกับพิซซ่าแปดถาด
แล้วก็เงินที่ซื้อพิซซ่าไปแล้ว๑๙๐๐บาท
แม่ค้าส้มตำบอกว่าโอ้โหเห็นหน้าน้องคนนั้นแล้วนะ
คือแบบตอนนั้นแบบสงสารมาก โอ้จริงน่าสงสารเลยอะ

มันมันเยอะอะเขาก็ไม่มีใครหารเนอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครค่ะรู้จุดรู้อะไรทุกอย่างเลย
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครโทรแกล้งโทรสั่ง สองรอบเลย
โอ้โหมันโหดไปนะ ซื้อของให้พันนะพันเก้าอะ โอ้โหนี่ฮะ ค่ะ
คือใครที่คิดจะทำแบบนี้เนี่ยด้วยความสนุกด้วยความสะใจในอารมณ์
ว่างจัด หงุดหงิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าเลยฮะ
คนเขาทำมาหากินเขาเดือดร้อนกันหมดนะ อ่า จริงเห็นใจเขาบ้างนะคะ อืม
ก็เนี่ยฮะมาเล่าให้ฟัง ค่ะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าเคยเหมือนกัน
บางคนสั่งพอไปส่งปุ๊บหลับติดต่อไม่ได้ไม่มารับของโอ้โห
อะไรอย่างนี้มันมีหลายเหตุการณ์